คือต่อไปนี้ถ้าสมมุติยกหน้าที่เพราะว่า
ภาษาพี่พูดปกติยังไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลยครับ

เพราะว่านั่งดูทุกวันก็จะสดใหม่เยอะ

ไม่ได้เลยไปเยอะเลยนะ
เรามาเจอกันหกโมงเช้าจนถึงเจ็ดโมงเช้าวันนี้นะฮะ
ยังเจอกันได้อยู่นะฮะ ถูกต้องเลยนะคะ ฮะอ้าวโอเควันนี้มาข่าวแรก
เอาข่าวโหดก่อน ข่าวนี้ผมบอกเลยผม ตั้งแต่ เกิดมา
ผมว่าข่าวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่โหดมาก

รู้ที่จับลูกถอนฟันอะนะ เอาประกันใช่ไหม มันโหด
คืออย่างนี้นะฮะ นี่เลย ล่าสุดเนี่ยนะฮะตำรวจเนี่ยนะครับได้มีการไปจับกลุ่มนะฮะ
นายจักริดจาริกานนท์นะฮะอายุ สามสิบห้า ปีนะครับที่ก่อเหตุฆ่าโหดนะฮะ
นางสาวสุภาพเดชไทยซึ่งเป็นแม่บ้านของเขาเองนะครับ
พบศพนะฮะแม่บ้านเป็นลูกจ้างนะคุณพระดำ
พบศพในสภาพเปลือยนะครับถูกยัดถังดำนะฮะ
ทิ้งในท้องที่อำเภอกลางดงจังหวัดนครราชศรีมา
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ แต่เพิ่งได้หลักฐานยืนยันตัวบุคคลนะฮะ
จากกรมการปกครองจนสามารถออกหมายจับผู้ต้องหาได้นะครับ
วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมานี้นะฮะ
ก่อนที่พันธุรกิจเอกภูมินนะฮะพุ่มพันธ์ม่วงนะครับ
ท่านเป็นผู้กำกับการนะฮะ ได้มีการนำกำลังเข้าไปจับกลุ่มนะฮะ
ได้ที่บริเวณหมู่บ้านนะครับพิพาพรโครงการสามนะฮะ

ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนะครับ
แล้วก็อ้างว่าตัวเองเนี่ยป่วยเป็นไบโพล่าหรือคนสองบุคลิก
เนี่ยแต่คนนี้นะ เฮ้ยแบบจิตใจโหดมากนะครับ อืม
เขาบอกว่าอย่างนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ
เจ้าที่ตำรวจนี้มีการทราบมาก่อนนะครับว่า
หลังจากที่นางสาวสุภาพเนี่ยเข้ามาทำงานเป็นคนรับใช้ที่บ้านของนาย จักริดเนี่ย นะครับอืมอืม
ว่าเคยถูกนายจักริตคนนี้เนี่ยทารุณกรรม
ทำร้ายร่างกายจนซี่โครงเนี่ยหัก

อย่างนั้นนะ ใช่ สิ เขาถึงบอกว่ามันโหดร้ายมากใช่ เนี่ยเป็นถังอย่างเงี้ย
คือก่อนหน้านี้นะเขามักจะทำร้ายร่างกายแม่บ้านคนนี้เสมอ

แต่นางสาวสุภาพแม่บ้านคนนี้ไม่กล้าไปแจ้งความ

บอกถ้าเกิดว่าไม่แจ้งความนะหรือหลบหนีไปนะ
กูจะตามไปฆ่าลูกสาวมึง โอ้
เอาลูกเขามาเป็นเดิมพัน เออ ไปบอกลูก
ไปบอกเขาอย่างนั้นจะไปฆ่าลูกเขาเขาก็เลยกลัว

ก็ปรากฏว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนางสาวสุภาพแม่บ้านเนี่ย
ดันไปมีปากเสียงนะครับกับภรรยาของนายจักริดเข้า
ก็เลยถูกนายจักริตลงมือสังหาร
สังหารเลย หมายถึงแค่ไปมีปากเสียง
ทะเลาะกับเมียเขาก็เลยฆ่าทิ้งเลย
ฆ่าเสร็จปุ๊บก็เนี่ยฮะเอายัดใส่ถังเมื่อกี้เนี่ย
เหมือนถังขยะถังดำอย่างนี้แล้วก็พันผ้าไปโยนทิ้งไว้
ตั้งแต่ปีห้าหกอะ ไม่มีความรู้สึกรู้สาม
มันไม่ได้รู้สึกอะสิแล้วยิ่งกว่านั้นพอหลังจากนั้นเนี่ย
ตำรวจก็ได้มีการขยายผลไหมปรากฏว่าอะไรรู้ไหม
อย่างคุณพระดำบอกไปเจอเด็กชายเนี่ยนะ
เยาวชนอายุสิบเจ็ดปีได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
จากนะฮะนายจักริตเนี่ยเอาน้ำกรดเนี่ย
สาดเขาไว้ ตาบอด สองข้าง แล้วก็ไปบอกประกันว่าเนี่ย
ลูกเลี้ยงผมเนี่ยตาบอดทำประกันให้ไปเอาเงินจากประกัน
แล้วได้ไหม เฮ้ย ได้มาล้านหนึ่ง แต่
มันไม่ได้แค่เอาน้ำกรดใส่ตาให้บอดนะ
มันเอาครีมเนี่ยถอนฟันถอนฟันเด็กทีละซี่
โหดไหมล่ะ หมายถึงทำอย่างนี้อยู่เรื่อยเลย
ทำอย่างนี้เพื่อที่จะเอาประกัน
ทำประกันไว้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นรู้สึกจะยี่สิบกว่ากรมธรรม์

ใช่มูลค่าสิบเจ็ดล้านบาท
บางบริษัทก็ยอมจ่ายแต่บางบริษัทก็ไม่ยอมจ่าย
เนื่องจากไม่เชื่อว่าเด็กเนี่ยประสบอุบัติเหตุจริง
โดยเงินประกันก็มีบริษัทที่เคยจ่ายไปแล้วหนึ่งล้านบาท
ก็คือเขาหากินกับการเอาความทุกข์คนอื่นได้ล้านหนึ่งแล้ว
อันนี้หนูว่าน่าจะเป็นอะไรเกี่ยวกับ
สภาพจิตใจของเขาอย่างหนักหน่วงมากเกินไปนะอันนี้
คือบอกเป็นไบโพล่าไบโพล่าผมเคยเจอก็ไม่ขนาดนี้

ไบโพล่าไม่ ไม่แต่มันไม่ได้แบบขึ้นลง

อดเนี้ยแล้วก็เอาไม่ต้องตาบอดเอาแค่ครีมถอนฟันคุณวันละซี่

เขาทำแบบนี้มานานมากแล้วอะ แต่เขาก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเหมือนกับเป็นคนที่แบบอารมณ์ฉุนเฉียวแล้วระงับตัวเองไม่ได้นะ
ก็อันนี้อาจจะใช่ด้วยส่วนหนึ่ง

วันที่ยังให้สัมภาษณ์อยู่เลยว่านี่มาจับ

หลังจากนั้นหญิงไก่เทคคอร์สยาวเลย

ก็จะมีคนตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้า

ต่อจากหญิงไก่ก็เป็นคุณกิมเอง

ขนาดคุณกิมเองเข้าไปเทคคอร์สพร้อมกับหญิงไก่
ก็ยังมีคดีดราม่ากันเยอะพอสมควร
คือกิมเองเป็นพี่สาว

คืออดีตลูกถึงเขาบอกขนาดนี้ว่า
วันนี้มันก็เกิดปมดราม่าอีกหนึ่งอัน
ว่าเคยมีอดีตลูกจ้างวังเนี่ย

นะฮะซึ่งวันนี้ไทยรัฐหน้าหนึ่งเลยคือโดนรวบ

พลตำรวจพลพลตรีแจงถูกตุ๋นด้วยนะครับ

ลูกจ้างประจำกองวังสำนักพระราชวังคาบ้านย่านห้วยขวาง
หลังจากสอบสวนพบว่าอยู่ในเครือข่ายกิมเอง
เพราะฉะนั้นตั้งแต่หญิงไก่ปุ๊บวันนี้เราจะสังเกตข่าวได้ว่า
ข่าวปุ๊บมันจะมีทางไปทางกิมเองแล้ว
แล้วก็คุมตัวไปสอบปากคำอยู่นะฮะ

ส่วนผู้ต้องหาอีกคนที่ออกหมายจับแล้วก็ยังตามล่าตัวอยู่

คณะสืบสวนตรวจสอบพบเงินที่หลอกลวงเหยื่อเนี่ย
หายไปจากเครือข่ายพี่
ตอนนั้นยังเช็คกันอยู่ไม่กี่ล้าน
ณวันนี้เงินหายไปจากเครือข่ายเป็นสิบสิบล้านนะฮะ

แล้วที่สำคัญคือต้องหาตัวไอ้โม่งมาดำเนินคดี
ในขณะที่นะฮะพลตรีเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดพักดีชนก

น่าจะสาบานหรืออะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจ สำนักสงฆ์สำนักเสริง
นางก็จะเอารูปคนนู้นรูปคนนี้มาแบบว่ามาหากินพอสมควร
คือนางบอกว่านางสามารถที่จะ นี่นี่นางสามารถนางจะพูดคุยกับคนในวังได้

แล้วก็สามารถที่จะฝากคนเนี่ยไปเหมือนแบบ
ไปทำงานไปเป็นนักแสดงในโครงการที่เขาจะมีการแบบจัดงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งนางก็ คือวันนี้ คนคนนี้ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมีอันนี้ใช้คำว่าพระราชทานอะไรอย่างนี้
ห้างส่วนจำกัดภักดีชนกเนี่ยแล้วก็เป็นช่างภาพส่วนพระองค์
เนี่ยให้การให้การกับชุดสอบสวนเนี่ยนะฮะ
โต้ไม่ได้อยู่ในเครือข่ายแอบอ้างเบื้องสูง
แต่เป็นผู้เสียหายถูกกิมเองเนี่ยหลอกลวงเช่นกันว่ะ
แม้กระทั่งที่คนที่ทำงานเป็นช่างภาพก็ยังโดนกิมเองเออ หลอกลวงเลยก็โดนด้วย
คือกรณี ตำรวจกองปราบเนี่ยจับกลุ่มนะฮะนางกมลทัศน์ ธนทรโคสิจิต
หรือนางกิมเองแทร่เตียวอายุหกสิบสองปี
อดีตผู้ต้องหาคดีเครื่องราชอิสริยพรเมื่อปี สองพันห้า
ข้อหาจริงแล้วนี่คือข้อหาช่อโกง
ข้อหาร่วมกันปลอมแล้วก็ใช้เอกสารปลอมในการข้อหาแอบอ้างเบื้องสูงตาม

ต้มตุ๋นเจ้าของบริษัทนะครับหลายที่
คุณคิดดูว่า สิบเจ็ด ครั้งเนี่ยบางบริษัทเนี่ยอย่างเช่นบริษัทหุ้ยเหลียงสกรีน
เขาคงจะทำเกี่ยวกับพวกสกรีนนู่นสกรีนเนี่ยนะ
บริษัทเดียวโดนไปสามล้านแล้วนะ

โดนโกงไปทั้งหมดสิบเจ็ดครั้งคุณ

ผู้ที่เกี่ยวข้องกับนางกิมเองก็พบว่า

ก็จะขอสารอนุมัติในในระดับต่อไป

ขบวนการนี้ยังมีผู้เกี่ยวข้องอีกหลายคน

ยอดเงินที่อยู่ในกลุ่มนั้นมันหายไปเยอะพี่หนุ่ม

เป็นสิบสิบล้านยังไม่พบว่าหายไปอยู่กับใคร
แล้วก็ชุดสืบสวนก็ต้องตามหาตรวจสอบเส้นทางการเงินว่า

ผู้สืบข่าวถามว่าคดีนี้น่าจะมีข้าราชการเข้าไปเกี่ยวข้อง

จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยพบว่าน่าจะเป็นลักษณะ
ถูกนางกิมเฮงเนี่ยกวนกิมเองเนี่ยหลอกมากกว่า
คล้ายกับว่าถูกชักชวนเพื่อไปสร้างความน่าเชื่อถือ

ก็เป็นเรื่องของกิมเองนะครับ
สรุปสำนวนเนี่ยก็คงจะอีกครั้งหนึ่งละยี่สิบกันยายน
คงจะเห็นอะไรชัดเจนมากขึ้นเรื่องมันยาวมากจริงๆอันนี้ก็ต้อง
อ้างแบบสถาบันไปนู่นนี่นั่นเยอะแยะ

ต่ำที่สุด จริง ๆ หน้าหนึ่งก็มีข่าวแบบว่าน่ารักน่ารักเหมือนกันนะคะ
วันนี้ต้องบอกเลยนี่น้องปลาค่ะ
อะไรข้างหลังเหรอ ดูรูปฉันสิแองจี้ทำไมเธอไม่เปลี่ยนรูปให้ฉัน

ผังรายการของทางไทยรัฐทีวี มีหมดคุณผู้ชม ดูหน้ามดดำดิ
ถ้าเป็นหกโมงถึงเจ็ดโมงเช้านี่มีเราข่าวใส่ไข่พี่มดดำคะ
เขาชี้หน้าตัวเอง อันนั้นเดี๋ยว ดูสิหน้าอย่างกับ

งจี้ต้องไปเปลี่ยนให้พี่มดดำแองจี้
โอ้คนอื่นแบบว่าดูสิพี่มึง ขอร้องยกมือไหว้แล้ว
หันเห็นตัวเองเอ้าอันนี้ แล้วดูเย็นก็มี
ดูเย็นนี้เอาเย็นก็หน้าเดียวกันนะคะ
อันนี้เลยค่ะขอบคุณไทยรัฐชุบชีวิตน้องปลานะคะ
ออกไมค์ปลดหนี้มีเงินบริจาคสองล้านนะ
คือต้องมาขอบคุณไทยรัฐกันเลยทีเดียวสำหรับน้องปลาค่ะนักเรียนที่
เขียนเรียงความเศร้าอยากจะฆ่าตัวตายเพราะว่าหนีความลำบากของของครอบครัวตัวเอง
พร้อมกับคุณพ่อแล้วก็ผอโรงเรียนผู้ชุบชีวิตใหม่เนี่ยก็เข้ามาขอบคุณทางไทยรัฐนะคะที่ช่วยเผยแพร่ข่าวออกไป
จนมีคนเนี่ยน้ำใจดีมากบริจาคเงินช่วยเหลือมา
ภายหลังไปร้องเพลงออกรายการไมค์หมดหนี้
ทำให้มีชีวิตใหม่มีเงินเรียนหนังสือแล้วก็สร้างบ้านให้ พ่อกับแม่เป็นหลังใหม่เลย
ล้านค่ะพี่คือไม่ต้องลำบากยากเข็นแล้ว
แล้วก็มีน้ำใจมากๆแบ่งปันเงินบริจาคที่ตัวเองได้รับเนี่ยให้กับเพื่อนแท้ของเขาสามคนเนี้ย
กอดคอประสบความยากลำบากมาด้วยกันเป็นทุนเรียนเป็นค่าใช้จ่าย
แบ่งปันเงินอีกก้อนหนึ่งให้โรงเรียนด้วยนะ ช่วยเหลือรุ่นน้องที่ยากจนอืม
เขาบอกว่าอนาคตเนี่ยน้องปลาก็อยากจะเป็นคุณครูจะได้ช่วยเหลือเด็กที่ด้อยโอกาสเหมือนกันนะคะ
น้องปลาตอนนี้ก็อายุ สิบสาม ปี เป็นนักเรียนชั้นมสองโรงเรียนวัดสวายน้อยวิทยา
อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะก็บอกว่าเงินสองล้านบาทนี้
เขาก็ได้เต็มที่นะพี่ถือว่าเป็นการชุบชีวิตมาออกรายการมาออกรายการไม่หมดหนี้ไง
ร้องเพลงมาแข่งขันมาอะไร แบบนี้ ของที่ไทยรัฐ นี่เลยไม่ หมดหนี้เนี่ย อืมของที่ ไทยรัฐนี่นะฮะอืม
คือออกรายการไปปุ๊บกลายเป็นแบบว่าคนดูจากรายการแล้วก็ช่วยเหลือน้อง

นี่หลายคนอาจจะอินกับละครทางช่องวันนะฮะ กับพิศวาส จ้ะ พิศวาส
ชาวอ่างทองเขาบอกว่ามันมีจริง ครับ หมายถึงเห็นคนมารำ
เขาบอกว่าเห็นผู้หญิงใส่ชุดไทยออกมาลำตอนกลางคืน
พร้อมปี่พาดมาจากไหนก็ไม่รู้ชุดใหญ่

เป็นวงแบบว่าเขาเรียกว่า เป็นเมืองเก่า อ่างทองก็เป็นเมืองเก่า
เขาบอกชาวบ้านนะฮะ พี่ต้องไปแล้วแหละหนูว่าเอาอีกแล้ว
ไปอีกไหม ไปดูไหม ไปไหมไปไหมพี่อะ มูไนท์อะไรอย่างเงี้ยมูไนท์ไง พบ
เรื่องอาถรรพ์ที่วิหารแกรบนะฮะวัดหนองเต่าจังหวัดอ่างทองเนี่ย
ซึ่งชาวบ้านบริเวณที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นชายหญิง
อันนี้เห็นทั้งชายและหญิงนะสวมชุดไทยออกมาไล่รำยามค่ำคืน
และที่สำคัญทุกครั้งที่ออกมามันก็จะมีเสียงปี่พาดออกมาทุกครั้ง
บางคนเนี่ยเห็นปุ๊บเขาบอกว่าถือว่าเป็นการโชคดีนะรีบไปขอซะ
จะได้พรอย่างที่คุณต้องการหนึ่งหนึ่งข้อ
ไปขอต่อหน้าที่เขาลำ วิ่งเข้าไปหา เลย ก็เห็นอยู่ถ้าสมมติคุณเขาถือว่าอย่างนั้นคุณโชคดี
ผมจะวิ่งหนีก่อน เออนั่นน่ะสิ
คือเมื่อวันที่สามสิบสิงหาคมนะฮะผู้สื่อข่าวคือเมื่อวานนี้เขาบอกได้รับ
เรื่องราวอาถรรพ์จากชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียงวิหารแกรบ ค่ะ
วัดหนองเต่าหมู่ห้าตำบลบางพลับอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองเนี่ย
ซึ่งปัจจุบันวัดหนองเต่าแห่งนี้นะไม่มีหลงเหลืออยู่แล้วนะพี่
ไม่มีวัดหลงเหลืออยู่แล้วมีตำนานที่เขาเล่าขานมา
ถึงวิหารร้างเนี่ยอายุจริงแล้วนะวันนี้เขาบอกมากกว่าหนึ่งร้อยปีแล้ว
วิหารดังกล่าวขนาดความกว้างหกเมตรยาวประมาณสิบสองเมตร
ก็ถือว่าใหญ่มากนะฮะหกเมตรยาวสิบสองเมตร
ก่อสร้างด้วยอิดแล้วก็หลังคาซุดโทรมเสียหาย
มีต้นโพและต้นไสขนาดใหญ่ขึ้นอยู่ตรงกลาง
เป็นร่มเงาอยู่กลางวิหารเนี่ยส่วนด้านหน้าเนี่ยทางด้านจะมีรูปปั้นเต่าขนาดใหญ่พี่หนุ่ม
นะฮะแล้วก็ด้านข้างเนี่ยมีพระพุทธรูป ปูนปั้น เออ มีพุทธพุทธรูปปูนปั้นเก่าแก่ประดิษฐานอยู่ที่สักการะบูชาเนี่ย นี่ไงนี่ไง นี่ไงเต่า มีเต่าเหมือนกัน
โดยรอบเนี่ยพื้นที่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นป่าแล้วก็ส่วนที่ชาวบ้านได้เช่าพื้นที่วัดเนี่ยปลูกต้นไม้โดยรอบ
คือคนเท่าคนแก่แถวนั้นนะฮะอย่างคุณบุญชูแป้งนวลเนี่ยอายุหกสิบสามปีเขาบอก
ตนเองเนี่ยได้เช่าที่ของวัดหนองเต่าปลูกบ้านติดอยู่กับบริเวณวิหารล้างดังกล่าว
แล้วก็อาถรรพ์เนี่ยเป็นเรื่องปกติ

ที่เห็นแกอายุเท่าไหร่หกสิบสามปีก็บอกเกิดมาก็เห็นอยู่แล้ว
ถูกที่เห็นคนแต่งแปลกอยู่อย่างหนึ่ง
ในแต่ละวันเนี่ยก็จะเห็นคนแต่งชุดไทยเนี่ยเดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดิน

เมื่อถามพ่อแม่ก็ได้รับคำตอบว่าไงรู้ป่ะวิหารแกบเนี่ยว่า
อยู่ตั้งแต่เขาเกิดกันแล้ว ซึ่งคาดว่าเป็นร้อยร้อยปี อืม
ชาวบ้านก็บอกพบเรื่องราวอาถรรพ์บอกว่าตั้งแต่เด็กจนโตอาศัยอยู่ที่นี่ก็จะได้ยินตลอด
จะได้ยินเสียงดนตรีบันเลงปีภาษตลอด
ยิ่งยามค่ำคืนจะยิ่งภัยเลาะขึ้น
สักพระอาทิตย์ตกดินปุ๊บจะมีและเสียง
เสียแองจี้หล่อนหัวเราะอะไร หล่อนจะต้องไปหน่อยนะ
แล้วก็จะแปลกอยู่อย่างหนึ่งจะมีผู้หญิงผู้ชาย
แต่งชุดไทยแบบสวยงามเลยนะฮะสวยงาม

ปัจจุบันนี้กลัวไหมเขาไม่กลัวแล้ว

เขาบอกว่าถ้าสมมุติชาวบ้านแถวนั้นรอลุ้นว่า

เพราะว่าถ้าสมมุติตัวเองมีโอกาสเจอปุ๊บ
ถือว่าโชคดีแล้วก็จะได้ขอพร
หรือถ้าสมมุติพรนั้นได้ไปขอพวกเขาปุ๊บ
แล้วสำเร็จก็ต้องรอให้เขาออกมาลำก่อนนะถึงจะไปแก้บนได้ แล้วชาวบ้านที่มาขอ
โชคลาภเสี่ยงดวงเนี่ยหากได้ปุ๊บก็จะต้องแก้บนดอกไม้ทูบเทียนแล้วก็เอาผลไม้
ลำก่อน แสดงว่ามีคนเคยทำแล้วได้แน่เลยอะ คุณหนุ่มไปซะหน่อยไหม โอ้แต่ก็ก็น่าไปเหมือนกันนะ

แต่ค่าล่าสุดที่ไปมาเนี่ยสนุกนะ
พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยที่ว่าเด็กเขาก็ชินแล้วเนี่ย
เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังเขาบอกแล้วออกก่อนออกก่อน
โอเคออกก่อนไปช่วงหน้ามีเรื่อง ไปเจอหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะ
เขามีกฎสิบข้อด้วยนะ ที่เมื่อวานพี่เล่าให้หนูฟัง
มาฟังคุณผู้ชมว่าเป็นยังไงสนุกเชียวแหละ มากลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อ

เล่าคือจะบอกว่าเราไปถ่ายรายการมูไนท์กันมา
ที่อุดร คำชโนธนี่ไหม
คำชโนธไปอยู่ที่หนึ่งแล้วก็รู้สึกจากอุดรไปอีก
บ้านกรุงบ้านกรุงใช่ไหมบ้าน

คราวนี้ปัญหาคือว่าเราไปปุ๊บเราจะเห็นว่าเสาหลักเมืองเสาหลักเมือง
แต่ความจริงชาวบ้านเนี่ยเขาจะมีเสาหลักบ้าน
ของที่หมู่บ้าน ในหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านเขาจะมีหลักบ้านอยู่
ว่านี่เป็นเขตในหมู่บ้านของเขา ฉันก็เพิ่งรู้ว่าเขาก็จะมีจ้ำ
ตอนแรกเราก็รู้จักคำว่าจ้ำ จากคือเป็นเหมือนหลังเป็นเหมือนอาจารย์ประจำ อะไรคือ จ้ำ
พรามประจำหมู่บ้าน พรามประจำพื้นที่ฉันก็
แต่ว่าจ้ำจ้ำเนี่ย บ้านหนองกรุงเออ เลือกกันได้ยังไง บ้านหนองกรุง อืมอืม
เขาบอกว่าจะต้องเอาผู้หญิงเนี่ยบริสุทธิ์เด็กผู้หญิงบริสุทธิ์นะ
คือยังไม่มีประจำเดือนยังไม่มีอะไรเนี่ยเป็นคนมาชี้ว่าคนไหนจะต้องเป็นจ้ำ
สืบทอดกันมาตั้งแต่โบร่ำโบราณเลยนะ
แล้วก็บ่อน้ำเนี่ยเป็นบ่อน้ำใหญ่เลย
มันก็จะมีปลา มีอะไรอุดมสมบูรณ์
ใครไปเอาปลาขึ้นมาปุ๊บก็ต้องป่วยแล้วก็ต้องตาย
ก็ต้องมาให้จ้ำเนี่ยทำพิธีแก้ให้
คือตรงนั้นเขาจะมีที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่สองที่ด้วยกัน

อีกอันหนึ่งก็เรียกว่าสารสารสารสารหลักสารหลักบ้าน อืม สารหลักบ้าน

เขาไม่ได้นับถือผีใช่ไหมหมายถึงว่าเป็นแบบ

มีอย่างนี้อยู่ตรงกลางถนนอย่างนี้เลย
คือเมื่อเร็วนี้จะมีข่าวออกมาบอกว่าสารหลักบ้านเนี่ย
เป็นหลักบ้านเป็นหลักกิโลเนี่ยอยู่กลางถนน

กลางถนนเลยใครเอาออกตายไง
นี่หมายถึงกี่ปีแล้วนะคะเรื่องของหมู่บ้านเขา
โอ้โหเป็นร้อยปี แล้วคุณเชื่อไหมพวกเราก็ถามเขากันบอกว่า คือเป็นแบบนี้มาเป็นร้อยปี
เนี่ยเด็กวัยรุ่นรุ่นใหม่เนี่ยอย่างโอเคอย่างอย่างพวกเด็กวัยรุ่นรุ่นใหม่
ประมาณสักยี่สิบสิบกว่าอย่างนี้เขาเชื่อกันไหม
คุณเชื่อไหมว่าเด็กอะ มันท่องจำกฎได้หมดเลยนะ
ใช่ สิบข้อ ให้คุณมดดำอ่านให้ฟัง ทั้งหมดมันมีกฎอยู่กี่ข้อคะ สิบข้อ สิบข้อ ซึ่ง
ซึ่งกฎเขาเนี่ยนะฮะแปลกคือตัวเองก็ก็งงอยู่เหมือนกันว่ากฎของเขาเนี่ย
เช่นหนึ่งห้ามใช้แรงงานสัตว์รถไถทุกชนิดในวันพระ
คือคุณจะออกไปทำงานไม่ได้ ให้อยู่กันวัด ให้ไปปฏิบัติธรรมกันที่วัด วันพระไม่ต้องทำงานอะ เดี๋ยวนะ
ปั๊บถ้าสมมุติมีศพคนตายในหมู่บ้านเนี่ยมีศพคนตายในหมู่บ้านเนี่ย ห้ามเอาเข้ากลับมาในบ้าน ห้ามเอาเข้าบ้าน
ซึ่งความเชื่อของคนต่างจังหวัดโดยเฉพาะคนเหนือเนี่ย
เขาจะเอาศพกลับมาทำบุญกันที่บ้านที่อุดรที่หมู่บ้านนี้
ห้ามเอาเข้ามาในบ้าน คือต้องเข้าวัดเลย
เอาอยู่วัดอย่างเดียวเลย ยาว ถูก ห้ามฆ่าสัตว์สมมติคุณคุณจะแบบฆ่าไก่ปกติ
มีเลี้ยงไก่เลี้ยงหมู เลี้ยงไก่ต่างจังหวัดเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรเลี้ยงเป็ด
สมมุติคุณจะฆ่าไก่ฆ่าเป็ดในการทำอาหารตัดทิ้งหมู่บ้านนี้ห้ามทำ
ในหมู่บ้านทั้งหมดห้ามแล้วก็ที่สำคัญห้ามฆ่าสัตว์สี่เท้า ใน วันพระ อืมนะฮะหรือห้ามตักข้าว อัน นี้เป็นสัตว์สี่เท้า อืมอ๋อ
ตักข้าว ก็ไม่ได้ ตักข้าวเนี่ยนะคะ ตัดหรือตัก ห้ามตักตัดตักข้าวอะ เออ ตัก
ตักตัก ตักเลย ห้ามตักข้าว นะฮะแล้วก็สีข้าวในวันพระ ตักข้าวเนี่ยนะ
ในวันพระ เขาพูดเลย นะฮะแล้วก็ห้ามทำงานในหมู่บ้านเมื่อมีศพคนตายในหมู่บ้าน
ถ้าสมมุติในหมู่บ้านนั้นมีประชากรอยู่ประมาณพันกว่าคนมีคนตายหนึ่งคน
ทั้งหมู่บ้านคือห้ามทำงานนะครับ

ยังไม่จบ ห้ามเผาถ่านในหมู่บ้าน ห้ามขนฟืนขนไม้ขนหญ้าเข้าบ้านในวันพระ
เฉพาะย่าคาก่อนบุญเบิกบ้าน
ที่สำคัญห้ามยิงปืนจุดผู้จุดประทัดในหมู่บ้านยกเว้นมีเหตุจำเป็น
ห้ามทำงานก่อนบุญเบิกบ้าน
อยู่นั้นทั้งหมดที่พูดไปเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอก
คือมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้หมู่บ้านนี้เขาจำเป็นต้องมีกฎสิบข้อนี้
เขาพูดว่ายังไงรู้ไหมถามเด็กทำไมถึงต้องเชื่อ
เพราะกฎบางกฎเนี่ยดูแล้วเราจะต้องทำงานเยอะเพื่อที่ได้เงิน
เขาบอกว่าใครพลาดทำหนึ่งข้อคือไปแต่งานศพ

มีคนเคยทำผิดกฎไปหนึ่งข้อหมู่บ้านก็มีคนตายไปเก้า
คือเป็นแบบนี้มาตลอดถ้าผิดกฎ
แห่ซื้อหวยเลขนี้เกลี้ยงเลยนะครับ โอ้โหตอนนี้มีข่าวฮือฮาเกี่ยวกับเลขเด็ดของพญานาคเจ็ดเสียน เลขไหนคะ
ที่นครพนมนั่นแหละ นะครับเขาบอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมานะครับได้มีการทำพิธีอัญเชิญส่วนเสียรองค์พญานาค องค์พญาศรีสัตนคราช ฮะ อืม

ขึ้นประดิษฐานนะครับประกอบกับส่วนลำตัวเนี่ยให้แล้วเสร็จสมบูรณ์ แล้วก็เอาขึ้นมาตั้งบนแท่น

วันเนี่ยนะฮะตั้งแต่ เก้าถึงสิบแปด กันยายนนะครับ
โดยพิธีนี้ได้มีการอัญเชิญเสียรองค์พญานาคขึ้นปริสถานนั้น
มีประชาชนเดินทางมาร่วมจำนวนมากนะครับ

และที่น่าสนใจนะครับก็คือหลังจากที่มีการทำพิธีเสร็จนะครับ
บรรดาประชาชนเนี่ยนะฮะคอหวยต่างพากันออกหาซื้อลอตเตอรี่นะครับ
ที่มีพ่อค้าแม่ค้ามาตั้งแผงขายกว่ายี่สิบราย
โดยตัวเลขที่ถูกขายหมดเกลี้ยงนะครับ
จนกระทั่งมีการโกงราคามากที่สุดนั่นคือหมายเลข

เป็นเลขท้ายของรถเทลเลอร์ที่บรรทุกเสียญพญานาคมา

โอ้โหเขาสังเกตการณ์ ขนาดนั้น เลขท้ายรถเสียนเลข

คือไม่นับว่าแบบเสียญพญานาคมีเท่าไหร่อะไร

หวยที่เธอซื้อฉันสามชุดถ้าฉันถูกฉันต้องแบ่งเธอป่ะ

อ๋อนี่ซื้อกันมาแล้วด้วยเหรอคะพี่ผมเซ็นชื่อไว้แล้วนะ คุณอย่าเอาไปลบนะ นี่เดี๋ยวก่อนอย่าบอกว่าซื้อมาจากที่อุด
ถ่ายรายการไม่ใช่โอ้โหกว่าจะถ่ายได้เธอ
ซื้อลอตเตอรี่อยู่ โอ้ลูกแขกรับเชิญงงอะหนุ่มมัวแต่เดิน

ซึ่งเป็นมาประกอบพิธีนะครับเขาบอกว่า
เลขพวกนี้ถูกกว้านซื้อ
นั้นเป็นที่นครพนมซึ่งโอเคแหละน่าจะเป็นเรียกได้ว่าพิธีใหญ่ของนครพนม

คือร้อยเอ็ดฮะ ร้อยเอ็ดอะ อยู่ดีๆคนคนนี้กลายเป็นขวัญใจของชาวโซเชียล
ที่เรียบร้อยแล้วดาบแรมโบ ทำไมถึงกลายเป็นขวัญใจคะ
คือตำรวจนักประชาสัมพันธ์เมืองร้อยเอ็ดเนี่ยหลังจากให้เลขเด็ดนะฮะ
คุณเชื่อไหมว่าเข้าเป้าติดเลยเนี่ยสิบงวด
อุ๊ยแล้วดาบพระเยาะแม่งมาจากไหนเนี่ยมวดเนี่ยคือเจ้าตัวดาบดาบดาบดาบดาบดาบดาบดาบดาบดาบดาบดาบดาบดาบดาบดาบดาบดาบดาบดาบดาบดาบดาบดาบดาบดาบดาบดาบดาบดาบดาบดาบดาบดาบดาบดาบดาบดาบดาบดาบดาบดาบดาบด
เขาจะพากันติดตามความเคลื่อนไหวของคนคนนี้นะ

โซ่ขาว โซ่ขาวเลยล่ะ นะฮะ โซ่ขาว โซ่ ขาว เลย โซ่ขาวด้วย โซ่ ขาว
คือดาบตำรวจทวีศักดิ์ขันแก้วอายุสี่สิบเจ็ดปี

เนี่ยเขามีหน้าที่จริงเนี่ยทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์
เป็นประชาสัมพันธ์นี่ไงเขาก็เป็นประชาสัมพันธ์
เขาบอกว่ามันเป็นที่เรื่องลือไปทั้งจังหวัดเลยพี่

ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลถูกติดติดกัน
สิบงวดแล้วอะ ไปเอามาจากไหน เออเขาให้ยังไงเอามาจากไหน
เขาบอกว่าเขาบูชาปู่ชีวก
โกมารพัฒน์เนี่ยนะ ฮะ ใช่ไหม
เอานี่ มีแฟนเฟซบุ๊กถามมาเยอะเนี่ย เออก็น่าจะใช่

จนล่าสุดได้ทำพิธีตั้งสารบูชาในบ้าน
พร้อมแจ้งว่าหลวงปู่มาบอกเลขให้จำนวนสิบงวด
งวดวันที่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยคืองวดสุดท้าย
อ่านข่าวแล้วให้เลขถูกสิบงวดก็ไม่เชื่อใช่ไหมพี่

เป็นแบบว่าประชาสัมพันธ์อยู่โรงพักเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเขาศรัทธามาก
ซึ่งมีความคุ้นเคยกันดีว่าวันที่หนึ่งกันยายน
ที่จะถึงเนี่ย เด็ดบ้าง ซึ่งส่วนใหญ่แฟน เฟซบุ๊ก เนี่ยก็จะติดต่อเข้าทาง เฟซบุ๊ก กันตลอดนะฮะ มีเลขอะไรบ้าง เนี่ยขึ้นอยู่ข้างหลัง
ได้รับคำตอบมาทางไลน์ว่าหนึ่งศูนย์แปด กับ
ผู้ติดตามที่อยู่ใกล้ชิดเขานะซื้อไปร้อยหนึ่งร้อยใบว่ะ
ร้อยใบเลยเหรอ หมายถึงผู้ติดตามเขาแล้วตัวเขาเองเขาก็ซื้อด้วยไหมคะ ก็
มาโพสต์ใน เพจแล้วก็เหมือนกับแจ้งให้ชาวร้อยเอ็ดทราบว่าโดนเหมาไปเรียบร้อยแล้วค่ะ

ทะเบียนหนึ่งกไก่ เก้าศูนย์เก้าศูนย์

ตอนนายกตู่เนี่ยเดินทางไปที่ร้อยเอ็ดเนี่ยก็ใช้รถคันนี้
ในการเดินทางต่างเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา
รวมทั้งเลขหางเครื่องบินจากพี่จ๋า นะฮะเลขที่แพนหางเครื่องบินเนี่ยอืม
ที่นายกใช้ในการเดินทางจากกรุงเทพพร้อมคณะ
หนึ่งศูนย์แปดสี่ หนึ่งศูนย์แปดก็เนี่ยเมื่อกี้เขาก็มีของเขามีหนึ่งศูนย์แปดมาอันนึงไงหนึ่งศูนย์แปดสี่นะ เออ โอเคอะ

ทำไมเธอไม่อ่านข่าวเองอีกแล้วล่ะกลัวภาพพจน์เสียเหรอ?

ข่าวนี้เราผมพูดไปเยอะให้รถเมย์เขาพูดบ้าง
มันมีมะพร้าวยักษ์อันนี้อันนี้ชาวชะอวดแห่ขอทีเด็ดปลาดุกสีทองค่ะ
เขาบอกตีเลขออกมาเป็นห้าเจ็ดแปดสี่เก้าแล้วก็เจ็ดห้าอุ้ยสี่เก้านี่
เดี๋ยวนะเราบอกก่อนนะสี่เก้าเนี่ยรู้สึกจะตรงกับ

เตางอย เตางอยเอ้า โอ้ไปจับจับเดี๋ยวมันก็ตายหรอก
นี่อำเภอชะอวดแตกตื่นมากแห่
ปลาดุกสีทองที่ถูกเลี้ยงในตู้ปลาภายในวัดเขาพระทองนะคะ
หลังมีคนจับได้ที่พัทธลุงแล้วก็นำมาถวายที่วัดแห่งนี้ค่ะ
เมื่อชาวบ้านทราบก็แห่กันมาขอเลข
เลยตีเลขเด็ดกันออกมาได้เรียบร้อยแล้ว
เอาละเว้ยพระไม่ไหว้แล้วไหว้ปลาแล้ว ห้าเจ็ดแปดสี่เก้าเจ็ดห้า

คนก็คงรู้สึกเนอะพอเวลาแบบ
เป็นสีทองอะไรแบบนี้คนก็ต้องคิดแล้วว่าแบบ
มันเป็นปลาเทวดาเป็นปลาอะไรแบบนี้หรือเปล่า
เคยตามจตุจักรมีขายอยู่นะมีมั้ย
เดี๋ยวมีเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เขาจับจากพัทลุงแต่เขาเอามาฝากไว้ที่ชะอวดเลยนะพี่นะ
นครศรีธรรมราชนะข้ามน้ำข้ามอะไรกันมาเลยเนี่ย
แล้วที่วัดเขาก็เอามาโชว์ไว้บริเวณหน้ากุฏิภายในวัดนี่แหละ
ความยาวของลำตัวก็ประมาณ สามสิบ เซนติเมตร น้ำหนักประมาณครึ่งกิโลนะคะ ทุกคนก็
ตัวใหญ่เหมือนกันนะ นะ ไอ้นี่กันไปว่ากันไป
แต่ที่ให้เขาอยู่เล็กไปหรือเปล่า ไม่แต่เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง
ทำไม หมายถึงว่า จุดที่คนไม่ค่อยจุดธูปไหว้พระแต่มาจุดธูปไหว้ปลาเนี่ยตอนนี้
ตอนนั้นอะไรนะเต่าพูดได้เหรอเธอ ที่เต่าเอาแป้งไปโรยเขาจนตายอะ ใช่
นี่ไปจับเขากลัวเขาตายเหมือนกันนะเนี่ย
ต้องระวังนะ บางที อะ ไปจับ จุด ธูปเลยดูดิธูปไหว้ปลา
แล้วไม่ที่อยู่ปลาอยู่แค่นั้นเอา

ไหนเธอเปิดของอาร์ตเธอเปิดรูปที่อาร์ตเจอสิ ไม่ไม่มีในนี้เขาบอกพี่ม้า
นี่เมื่อกี้มีคุณผู้ชมเขียนไลน์เข้ามา
คุณผู้ชมดูผ่านแอปพลิเคชันได้นะคะโหลดไว้
คุณออกไปทำงานคุณก็เปิดดูในระหว่างที่นั่งรถไปทำงาน

แต่ถ้าขับรถเปิดฟังอย่างเดียวพอ

เหรอฮะได้ยินเสียงยามเช้านี้ทรมานจิตใจหน่อยนะฮะ

เป้ยรับแล้วมีปัญหาครอบครัวจริง

กันแล้วรถเมย์กับแฟนเลิกกัน เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเดี๋ยว

ไม่มีคนถามอยู่ไงก็มีแฟนหลายคน

เร็วมากไทยรัฐ สมเป็นสถานีข่าวยอดเยี่ยม เร็วมากจริง
บอกว่ามีทักทาย หนุ่มก็ส่งมาหาเธอ

มีแฟนดูจากต่างประเทศเยอะมากนะคะ
ก็ทักทายแฟนจากต่างประเทศด้วย

ออกมายอมรับแล้วว่าข่าวนางร้ายปอสามีซุกกิ๊ก

คือหลังจากมีกระแสข่าวออกมาจากเพจดังเพจหนึ่ง
บอกว่านางร้ายปอที่เอาแต่เลี้ยงลูกจนสามีเนี่ยแอบไปซุกกิ๊กอยู่นอกบ้านเนี่ย

ตอนแรกเลยเนี่ยนะนางเอกปอนางร้ายปอเนี่ยคือ

ก็นี่ไงก็ตอนนั้นไงที่ที่คุณหนิงมาอธิบายในรายการข่าวใส่ไข่ไปแล้ว

พี่ไม่อยู่พอดีไปอุดรกันวันนั้นน่ะ

เธอก็ว่างจัดนะนั่งดูมันเนาะ
ในระหว่างรอขึ้นเครื่องอะไรอย่างนี้
คุณเป้ยก็ออกมายอมรับแล้วว่านางร้ายปอที่ว่าเนี่ย

มีมูลความจริงของเขานั่นแหละ
รับว่าครอบครัวกำลังมีปัญหาจริง
แต่ไม่ถึงขนาดในข่าวที่ออกมานะคะ
แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจตอนนี้เคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว

เพราะว่าปัญหาไม่ได้ใหญ่เหมือนที่คนอื่นคิด
จากนี้ก็ขอเดินหน้าทำทุกวันให้ดีที่สุด

บางข่าวกระแสก็บอกเขาแยกกันอยู่ใช่ไหม

ใช่ไงเหมือนโยนระบบ วันนั้น โยนระเบิด
พี่ก็ไปถามคุณป๊อปสิถ้าพี่อยากรู้อย่างเงี้ย
คนจากสังเกตจากไอจีจริง ๆ เลยเนาะ

อัปเดตชีวิตของเราทั้งหมดในแต่ละวัน
ด้วยไงคะมันก็จะรู้อะไรค่อนข้างเยอะขึ้น

ยอมรับว่าครอบครัวของเป้ยก็มีปัญหา

เราก็หันหน้ามาคุยกันแล้วก็เลือกที่จะให้อภัยซึ่งกันและกัน

เบะปากนะ หนูดูข่าวอื่นอยู่ค่ะ เช็คอยู่ อ๋อเขาดูข่าวอื่น ข่าวอยู่
ว่าเราให้อภัยสามีใช่ไหม

เขาก็ไม่ได้บอกแบบไหนเขาก็ไม่ได้อธิบาย
ว่าอยู่หรือเปล่านักข่าวไม่ได้ถามเขาว่าอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมหรือเปล่าไง
เขาบอกว่าถามต่อนี่ไงว่านิงบอกว่าเป้ยเครียดมากจนร้องไห้
หนิงหนิง เขาเป็นเพื่อนเขาเป็นเพื่อนกันเขา

คงมีนักข่าวไปสัมภาษณ์ไง
เธอจะเสียว่าทำไมหนิงจะต้องมาสอเสือใส่เกือกใช่ไหม
คุณกำลังเสี้ยมผมอยู่ นิสัยคุณเนี่ยกำลังผมจะ เอาละเอาละเอาละเอาละ
กำลังแปล คุณผู้ชมฮะเห็นดู

เฉยคนกำลังจะนี่แหละตัวชง
เซียม ตัวดีเลยเนี่ย

คุณอยากจะพูดแบบนั้นคุณก็พูดไป

เวลาที่หนิงเขาด่าเขาจะได้ด่าถูกคน

ทั้งคู่อะหนูว่าไม่รอดทั้งคู่ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เมื่อกี้ก็ ส่งมาอืมไม่ หรอกไม่หรอกหนูว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยคือเอ่อพอดีคุณหนิงเขาก็มีไอ้นี่ก่อนหน้านี้ด้วยไงนึกออกไหม เขาก็ นักข่าว ก็คงไป ถามอะไรแบบ นี้ ไง เออ เออเออพี่หนิงเขาบอกว่า อ๋อพี่หนิงเขาไม่ได้บอกอะไรคือหมาย ถึงว่าเหมือน ร้องไห้ อืม หนิงน่าเปิดบริษัท พี อาร์นะเธอเนาะ เออ อันนี้หนิงมาตอบ ว่าไงบ้าง คุณกลับไป ว่าเขาเ ขาเป็นเพื่อนกันอุ้ยแต่ก่อนตบปากคุณอย่าไป ว่า ฮะ
ถ้าหมาตัวไหนนินทาก่อนเห่าเห่า อ๋อเหรอโอเค ไม่ผมบอกเขาเป็นเพื่อนกัน นี่ไงนี่ไงเห็นไหมพี่เป้ยเขาบอกเขาขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณจริง ๆ นะคะหลายคน
อยากเห็นภาพเป้ยมีความสุขเขาบอกว่ามีความสุขค่ะ

ก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกให้มันออกมาแบบไหน
ครั้งนี้ให้อภัยกลัวจะมีครั้งต่อไปไหม

ขอตอบในส่วนของตัวเองตามนั้นนะคะ
แล้วก็ในส่วนที่หลายคนก็จะบอกว่านับถืออิสลาม
สามารถที่จะมีภรรยาได้หลายคน
เป้ยบอกว่าเป้ยยอมรับได้ไหมนะคะ

การที่จะมีภรรยาคนที่สองหรือว่าคนที่สาม
ต้องขออนุญาตคนแรกก่อน
ตรงนี้ก็ไม่ขอพูดถึงประเด็นนี้นะคะ
เกี่ยวกับศาสนาตอนนี้เป้ยกำลังใจดีแล้วก็ให้อภัย

โอ้ไม่ซ้อม ตบปาก
มีลูกมีครอบครัวแล้ว ให้ภรรยาไปเต้นอยู่นายวันวัน

ไปเต้นเพราะอะไรเธอตอนนี้คุณนายเมย์ไปเต้นเพราะอะไรหนูเห็นพี่เมย์ไปต่อย

ว้าย
เมาส์ดูดิเมาส์พี่เมย์อีกอ้าว

ไม่มีอยู่ในกระดาษไม่มีอยู่ในอะไรที่พี่ต้องพูดเลยสรุปยังโสดอยู่ป่ะเลิก
ล่าสุดนะครับมีการไปถามรถเมย์

ถึงกรณีของสาวรถเมย์เนี่ยนะครับ

เพื่อกระดาษ ไม่ได้มีอะไรเลยอะพี่หนุ่ม กระดาษอะไรเธอเธอจะแอปเธอจะแอปทำไมอะ เออเออเออเออ ค่ะ
ถามต่อว่าเลิกกันด้วยสาเหตุใด
เพราะว่าเลิกกันมานานแล้ว นะครับ ประมาณเดือน กว่าๆสรุป อาถามกันตรงๆเลย เลิกกันหรือยัง แยกย้าย แยกย้ายแล้ว เดือน เดียว อ๋อเธอโสดมา เดือนหนึ่งแล้วเหรอ เดือน หนึ่ง ใช่ อืมอืม แล้วไม่ แล้วเศร้าไหม ค่ะ แยกย้ายค่ะ ก็ต่างคน
เศร้าไหมเหรอคือมันก็ เป็นธรรมดาของ ทุกคน มันก็ร้องไห้แหละเป็นธรรมดาของทุกคนไหมอะไรอย่างนี้ไง นึกออกไหม ร้องไห้ไหมเหรอ โอ้แต่

เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมนะสิ่งหนึ่งซึ่งผมกับคุณมดดำนั่งอยู่คุณรถเมย์อยู่ตลอดเวลาเนี่ยเราก็มักจะอำเธออยู่ตลอดเนี่ย
แฟนรวยเนอะแฟนรวยไหมแฟนทำไป

คือนางเลิกกับแฟนนางไปแล้วแต่เราก็ยังไปย้ำนางอะแต่นางก็ยังแข็งแรงอะ
พี่มดไงพี่มดโดนอีกแล้วพี่มดอะพูดไงอะไรอย่างงี้ไม่
คือจริงมันก็คงมีช่วงเวลาทุกคนแหละพี่มดดำ
กันแล้วเดือนนี้ เดือนกว่าแล้ว
อ๋อเธอถึงออกกำลังกายเป็นผีบ้าเลยอะเนาะ
มีคนนักข่าวถามว่าตัดผมสั้นเนี่ยเพราะว่า จริงหรือเปล่าไม่เกี่ยว
เกี่ยวฉันว่าเกี่ยว ไม่เกี่ยวค่ะ อันนี้พูดจริง ๆ สาบานเลย เรื่องนี้ไม่เกี่ยวมาก
คือจริงก่อนหน้านี้รถเมย์รับเจ็ดวันจองเวรมาเล่น

ทีนี้มันมีการตกลงกันมาก่อนหน้านี้นานมากแล้วเพราะหนูถ่ายมาหลายเดือนแล้วพี่ตั้งแต่กลาง ปีแล้ว อืม
ก่อนที่ลายหงจะจบอีกคือเล่นเรื่องนี้เราไม่อยากเล่นไหมเราไม่อยากเล่นตัดผมสั้นได้ไหม
หนูก็แบบว่าเออหนูอยากเปลี่ยนลุคเวลาที่หนูเล่นละครเรื่องไหนใหม่เนี่ยหนูรู้สึกว่า
พอเวลาที่ได้เปลี่ยนลุคอะไรใหม่มันก็สนุกกับตัวละครที่เราได้เล่นไง
เขาตกลงกันไว้แต่บอกว่าติดลายหงนะถ้าลายหงปิดกล้องเมื่อไหร่หนูจะตัด
ก็ลายหงถ่ายไปออนไปจนปิดกล้องพอปิดกล้องปุ๊บเรื่องนั้นจริงถ่ายไปก่อนแล้วก็รวบผม
แต่ในเรื่องเนี่ย character หนูต้องเปลี่ยนพร้อมกับพี่โทนี่ซึ่งพี่โทนี่ก็ตัดผมติดลายหงส์เหมือนกันทั้งคู่ไง เออเออ
ก็พอจบปุ๊บหนูก็ตัดแค่นั้นเอง ตามข่าวบอกคุณเองเนี่ยทำงาน
เยอะ เลยไม่มีเวลาให้เขา ตามข่าวจาก เดี๋ยวก่อนนะเธอเพิ่งรู้ข่าวเมื่อเช้านี้ตามข่าวจากไหน ผม ข่าวมาก่อนแล้ว ผมไปถามเขาเลย เออ เขาเห็นข่าวมาก่อนแล้ว เช้ามาถึงเขามาถาม อ๋อเหรอ เขาเก่งเนอะทำไมเรื่องเรื่องครอบครัวตัวเอง
เธอไม่รู้ เมีย ชีวิตคุณ วันวันๆคุณเอาแต่แบบ สอยผู้ชายอยู่ตลอด เธอเธอปล่อยให้เมียเธอไปเต้นซุมบ้า ส่วนผัวเป็นอีบ้าอยู่นี่ไง ขออนุญาตครับเพื่อนดูอยู่ไลน์ถาม ค่ะเพื่อนถามว่า
จะมีโอกาสรีเทิร์นไหมไม่รู้ว่ามันเป็นอนาคตไง

ไม่แต่ทีนี้ข่าวก็ถามบอกว่าคุณไม่มีเวลาให้จริงหรือเปล่า

คือจริงทุกคนก็มีงานต้องทำ
หมายถึงว่าตัวหนูเองก็ทำงานของหนูพี่เขาก็ทำงานของเขา
คือต่างคนต่างทำงานอย่างนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
คือมันก็ไม่ได้นับเรื่องเวลาหรือว่าเรื่องอะไรมันหลายอย่าง
ซึมเศร้าไหมซึมเศร้าไหมคุณ หมายถึงหนูเหรอ

ก็มีอาการซึมเศร้าเหมือนคนไม่สบาย

มันก็มีบ้างบางช่วงแต่ว่าหนูก็ทำงานไงนึกออกป่ะ
คือเวลาหนูทำงานหนูก็จะแฮปปี้มีความสุข
เชื่อมาทุกครั้งที่มดดำเวลาเขาเขาเขาอำเรื่องเรื่องแฟนกับรถเมย์
พี่จะสังเกตเห็นแววตาแบบอะไรสักอย่างแต่พี่ไม่รู้

พอวันนี้นะก็พูดใหญ่อย่างนี้

โถพระเจ้าช่วยกล้วยทอด
สังคมดัจจริตชีวิตต้องป๊อป
เธอเป็นที่มาของสังคมดัจจริตจริง

รายการตอบโจทย์ชีวิตดัจจริตเนี่ย
นั่นน่ะนั่นน่ะ โอ้ตายแล้ว
เข้าไปเนี่ยกินยาพาราก็เอาไม่อยู่

นั้นแหละก็แค่นั้นก็ใช้ชีวิตกันต่อไป

คือหนูคุยกันด้วยดีนะอันนี้พูดจริง
คือมีการตกลงกันแล้วก็พูดกันชัดเจนว่า
รู้สึกยังไงกันทั้งคู่มากกว่าใช่คือ คือเราเราจะยังไงกันต่อดีอะไรแบบนี้มากกว่าคือ คือยุติความสัมพันธ์กันเถอะ ทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
โตแล้วค่ะความรู้สึกมันก็จะบอก ได้เองคบกันมานานแล้วยังฮะ

ใช่ นางชอบมีแฟนทีเรายาว

แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดใจหรือโอกาสให้ใครใช่ไหม

ถามใครคะ ถามรถเมย์
แองจี้เนี่ยตัวรู้เลย รู้ แต่แรกด้วยอ๋อ นางรู้

ก็วันที่พี่มดแซวพี่เมย์แหละพี่เมย์
พี่เมย์ร้องไห้ตรงนี้เลยหนูไม่อยากพูด

ชอบตอกย้ำความรู้สึกคนอื่น

เวลาคนที่แบบรู้สึกแบบมีอะไรที่มันเจ็บใจ

ตอกย้ำเขาอยู่นั่นพี่ตอกย้ำทำไม
หลายคนเนี่ยเขาร้องห่มร้องไห้เพราะคุณ
เอาสันดานตัวเองมาด่าคนอื่นสันดานแล้วนั่นเป็นสันดานของเธอชั่ว มีคนกำลังใจพี่เมย์เยอะเลย สตรองอยู่แล้ว รถเมย์สตรองอยู่แล้วเขาบอกมาเห็นไหมล่ะ ก็ทำงานไปค่ะมีความสุขกับการทำงานไป นางถึงออก
กำลังกายเป็นบ้าเลยเนาะเช้าเย็นเช้าเย็นอะเนาะ มันช่วย ได้เนาะ คุณรถเมย์สู้ เพื่อตัวเอง อยู่ แล้ว ใช่พี่ เออ หนูทำเพื่อจริงๆหนูออกกำลังกายมานานแล้ว นะ ไม่
ทุกคนเขาส่งซิกให้พี่มดพี่มดหนูไปอ่านข่าวอื่นค่ะอ่านข่าวอื่นก็ คือรถเมย์จะไม่รู้สึกอะไรทั้ง
ดดำไม่พูด แล้ว พี่หนุ่มถูกค่ะ
ก็ต้องมายืนร้องไห้ โอเคตอนนั้น
ฉันผู้ไม่รู้ย่อมไม่ผิดแต่อีพวกที่
ชีวิตสังคมดัจจริตชีวิตต้องป๊อปเนี่ยมันตอบโจทย์ใคร

แต่ทำไมเนาะเส้นขอบฟ้าเสาไฟเนี่ย

คือแบบเหมือน กับต่าง คนก็รู้สึกว่าสองคนนี้ห่างกันอยู่ทำไม อะคะ
แต่เบลล่าเป็นคนพัทยาอยู่แล้วไม่ใช่เหรอตั๊กแตรด
ไปไหนแล้วเขาบอกเบลล่าเนี่ยเป็นเด็กพัทยาอยู่แล้วใช่ไหมบ้านนางบ้านนางอยู่พัทยานะ
เบลล่ารานีเนี่ยนะกับหนุ่มเวียเนี่ยเขาบอกมีข่าวกุ๊กกิ๊กกันมาเป็นระยะระยะ
แต่ทั้งคู่เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาจะทำคือระมัดระวัง

ไม่ให้แบบมีถ่ายรูปด้วยการสัมภาษณ์ต่างก็จะตอบแบบกัก
ไม่มีใครใส่ใจกันบางที่ก็บอกห่างกันแล้ว
ล่าสุดเนี่ยนะฮะดูเหมือนว่าเวียกับเบลล่าเนี่ย

แฟนคลับเนี่ยเห็นไหมล่ะเกิดจากรูปในไอจีเหมือนกัน

ซูมรูปวนไปวนมาแล้วก็พร้อมพร้อมตั้งข้อสังเกตว่า
เวียกับเบลล่าเนี่ยได้เที่ยวพัทยาด้วยกันจริงหรือเปล่า
อันนั้นคือวงกลมวงกลมไว้คือหมายถึง นั่นแหละ

โดยจากการที่สาวเบลล่าพร้อมแก๊งเพื่อนเนี่ย
ไปเที่ยวพัทยาในช่วงเวลาเดียวกันกับเวียเนี่ย
ก็ได้ลงภาพว่าพัทยาเหมือนกัน
งานนี้ก็เลยการซูมภาพกันแบบชัดทั้งชายหาดเสาไฟเส้นขอบฟ้า

อยู่จุดเดียวกันหมดเลยนะฮะเหมือนกันเกินไปแบบนี้จะไปเที่ยวด้วยกันหรือเปล่าหรือบังเอิญอีก
พี่จริงๆบางคนก็อาจ อืมคือเขา ก็มันก็มีจุดเดียวกัน
พักผ่อนบ้างนะตั้งแต่เอาไข่ใส่หัวเนี่ยฮะ

แต่ว่าเรื่องระมัดระวังรูปบางทีเขาอาจจะไม่ได้แฮปปี้ที่จะลงรูปคู่กัน

เป็นแฟนก็ล่าสุดก็ไปถามบอกว่าพี่เวีย
ให้ ผมเพิ่งข่ามไป อะโอเคโอเคโอเค อุ้ยทำไมเธอรู้เรื่องชาวบ้านอีกแล้วล่ะ ใช่ใช่
ไล่แล้วนะฮะช่วงหน้าโดมเตรียมนะฮะมหาเลิก

จะขอแล้วเหรอ จริงเปล่า

เนี่ยเขาจะแต่งงานแล้ว เรียบร้อยนะคะแต่งงานในวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี่แหละ ยายเนยจะแต่งงาน
แต่ต้องบอกว่าเวลาที่จะแต่งงานก็ต้องแบบ
ว่าเพื่อนทางฝั่งเจ้าสาวก็ต้องมีปาร์ตี้สละโสดนิดนึง
เขาบอกคุณเนยร้องไห้เลยเพื่อนทำเซอร์ไพรส์
ปาร์ตี้สละโสดล็อกจับตัวใส่ชุดเจ้าสาว
คือเพื่อนจัดงานแบบมีธีมนะครับ
เป็นแกสบี้หรูด้านเนยก็ดีใจน้ำตาไหลออกมากลางงานเลย
ใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับงานแต่งงานของสาวเนย
ที่มีกำหนดเข้าพิธีมั่นในวันที่ สาม กันยานะคะ
แล้วก็พิธีแต่งงานในวันที่สิบกันยา
ทำให้ช่วงนี้เจ้าตัวก็ต้องเร่งรีบเข้าคอร์สต่าง
เตรียมชุดจัดเตรียมงาน
ขั้นสุดท้ายก็ให้ออกมาที่มันดีที่สุด
แต่ก็ไม่รู้ว่าสาวเนยมัวแต่ยุ่งกับงานหรือเปล่า
เพื่อนกลัวว่าเนยจะเครียด
ก็เลยแอบหลอกล่อสาวเนยให้มาที่คอนโดค่ะ
ก่อนจะเปิดประตูเข้าไปเจอเพื่อนอยู่ในนั้น
ไพรส์มโหลานจัดปาร์ตี้สละสด

พร้อมกับล็อกตัวสาวเนยเอาไว้แล้วก็เอาชุดเจ้าสาวใส่ให้เลย

นี่เป็นชะนีที่โชคดีเนอะ

ก็เป็นไอ้นี่จังหวะพอดีไงนะ ไปขึ้นรบกวนสักนิดนึง
วันนี้ไปดูแก๊งนางฟ้าเมื่อวานเพิ่งไปเจอคุณเจนี่มานะครับ
นางฟ้าที่แต่งงานแล้วมีพอลล่ามีนานามีแอนอริชาก็ทยอยมีลูกกันแล้ว
ล่าสุดเจนสุดาก็เพิ่งประกาศข่าวดี เหลือแต่วุ้นเส้นข่าวดีไป
ยังไม่ต้องคิดไปไกลห่วงแค่ขาเตียงก่อน ว่าจะแข็งแรงหรือเปล่า
ยังมีอีกที่หนึ่งบุกไปถ่ายรายการเข้าเฝ้าดาลัยลามะถึงทิเบต
อ๋อเหรอ เออ วูดดี้เนี่ยได้รู้ว่าไกลขนาดนี้
ตัวเองก็ยังมีแฟนคลับมาก เขาบอกให้เขาบอกให้คุณอ่านโดเมทัล นะอะโดเมทัลอีกเหรอ
แล้วก็มีข่าวคุณโดมประกอบลำที่มีแพลนนะจะไปสู่ขอเมทัล
นี่ไงงั้นไม่ต้องหาเลิกแล้วยกขันหมากไปเลย
เอาละครับเมื่อวานนี้ถ้าใครติดตามทาง ไทยรัฐ
ไทยถูกจัดเป็นเมืองรถติดอันดับหนึ่ง

ใช้มาตรการแก้ปัญหาเหมือนต่างประเทศไม่ได้

ก็ต้องขอความร่วมมือในการเปลี่ยนแปลงประเทศไปทางเดียวกัน

ไปที่ข่าวเช้าข่าวชัดโซเชียลหน่อย

นี่ไงมาแล้วเห็นเขาบอกว่านายกบ่นเมื่อวานนี้สวัสดีนะฮะ สวัสดีครับ
เมื่อวานนายกบ่นเมืองนอกเนี่ยจะซื้อรถกันแต่ละคันเขาต้องมีที่จอดรถกัน
บ้านเราทำได้ไหมนี่นายกก็บอกถามอย่างนี้
ทุกคนอยากซื้อรถหมดบอกว่าจะเป็นจะเป็นจะเป็น นี่เขาเขาว่า

เขาบอกพี่ไปสักทีเถอะค่ะ
เดี๋ยวเราไปติดตามกันสำหรับข่าวของที่ว่าประเทศไทยเราขึ้นเป็น
ประเทศที่อันดับหนึ่ง ของการ รถติดไปได้ยังไง รถ ติดอันดับหนึ่ง อื
ใช่ไหมฮะ ค่ะ ส่งให้คุณมิ้วกับคุณมิ้ว
นายกอารมณ์ดีป่ะฮะตอนตอบคำถามนี้
คือเมื่อวานนี้เนี่ยนายกอารมณ์ดีนะคะ

นายกนี่จูงเด็กด้วยแล้วก็ร่วมกิจกรรมหลายอย่าง

เขาปรับไหมสรุปแล้วไม่มีชื่อคนที่ปรับคอรมอลนี่

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร

นายกบอกว่าเป็นใครไม่รู้จัก
ยังไม่ปรับจะเอาอธิบดีมาเป็นรัฐมนตรีทำไม

เพราะฉะนั้นนายกยังยืนยันว่าไม่มีการปรับคอรมอ

แล้วก็การปรับคอรมอที่มีกระแสข่าวลือเหลือเกินว่า
จะมีรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรเนี่ย

เขาเขียนว่าไม่ต้องยกมือไหว้คุณก็ไหว้ เออ เหรอ

คนอย่าง ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เจอพี่ๆเขาได้ตอนเย็นนะคะ วันนี้วัน